ค่ะดูข่าวโควิดเนี่ยก็กลัวจะเครียดกันเกินไปคุณผู้ชมค่ะ
เติมความฮานิดนึงก็แล้วกันนะคะให้วันหยุดแบบนี้
บอยปกรณ์บอยปะเกียรบอยปกรณ์ลำ
เป็นเรื่องขำของคุณบอยจริงของเฮียบอยจริง
สรุป เออ นั่นน่ะสิเพราะถูกเรียกถูกเรียกผิดเนี่ยบ่อยมากเลยคุณผู้ชมค่ะ
ไม่ใช่อะไรมีเรื่องราวเรื่องเล่า

ใช่ไม่ใช่อะไรเขาเนี่ยนะคุณผู้ชมค่ะก็ไปสั่งดิลิเวอรี่เนาะ
แล้วก็เขียนชื่อเนี่ยเด็กคนที่เขียนชื่อส่งเนี่ย

บอยอุปกรณ์คุณผู้ชมเธอว่าหนักไหมล่ะ
บอยปกรณ์ลำก็ว่าแย่แล้วทักไปคนละคน

คราบอีสวะบอยเขาก็แซวตัวเองนะ

ขอร้องเรียนไปยังผู้จัดการร้านนะครับ
อยากจะให้ทางผู้จัดการรับเรื่องด้วย

ว่าแล้วเนี่ยเพื่อนพ้องเขาคงรักแหละเอ็นดูโอ้โหมาชื่นชมกันใหญ่เลยคุณผู้ชมค่ะ
เข้ามาแสดงความเห็นใจแล้วก็อดขำไม่ได้นะอย่างมัดหมี่เนี่ยบอกว่า
บอยปกรณ์ไม่มีอยู่จริงอ้าวเป็นใครล่ะตอนนี้
พี่หนิงสไรฉัดก็มาบอกว่าโอ้ยสงสารจังเลย
ส่วนบอมธนินคนนี้สนิทกันเขาบอกว่าน่าจะชอบอกชอบใจอยู่ไม่น้อย
บอกว่าอันนี้เฉียบอืม
ถือว่าขำขันกันไปคุณผู้ชมค่ะช่วงนี้ก็อย่าคิดมาก
หลายคนอาจจะดิลิเวอรี่อาหารส่งมาแล้วอาจจะแบบว่าเขียนชื่อพง
เขียนชื่อผิดบ้างขำอย่าคิดมากแบบนี้
ยังไงบอยก็ยังอยู่ในใจเราทั้งสองคนนะคะ